ช่วงนี้คงต้องขออภัยคุณผู้ชมที่กำลังรับประทานอาหารเที่ยงอยู่

เมื่อสักครู่คุณผู้ชมส่งไลน์มาบอกว่าเขาไปเคยเจอจิ้งจกเต็มเต็มตัวในแกงส้มต้มเปื่อย
แต่ว่าเหลือแต่กระดูกคือต้มจนเนื้อเปื่อยไปแล้วแล้วกินไปแล้ว

แต่ข่าวต่อไปนี้ผู้หญิงเขาบอกว่าสยองมาก
ไปซื้อข้าวหลามมาจากท่ารถแถวอีสาน

มันไม่ได้มีข้าวหลามกับแค่ถั่วดำนะ
มันมีตัวอะไรมาด้วยให้คุณผู้ชมไปดู

ข้าวหลามซื้อจากสุรินทร์เมื่อเช้านี้
พอแกะมาได้ของแถม
เนี่ย เนี่ย เนี่ย เนี่ย

เนี่ย เนี่ยโอ้ย
แม่ค้าขายที่สถานีสุริ

สนใจไหม เออมาเต็มตัว
หัวครบหางไม่ขาดทั้งตัวแบบนี้

ดีกว่าเจอสักครึ่งตัวแล้วอีกครึ่งตัวลงไปอยู่ในท้องเรียบร้อย
อันนี้คือกระบอกข้าวหลามน่าจะเป็นจิ้งเหรนแหละคุณผู้ชม
เพราะว่าก็ลักษณะไม่ใช่งูนะเป็นจิ้งเหรน ประมาณตีสี่
แต่ว่าอย่างที่อย่างที่บอกว่าก็คือเคราะห์ดีที่เขาเห็นก่อน
ก่อนที่จะกินเข้าไปบางคนคือไม่ได้ผ่าคืองับไปเลย
งับไปทั้งอันอย่างนี้นะอันนี้เขาซื้อมา
เล่าประสบการณ์ชวนแบบขนหัวลุก
ราคากระบอกละยี่สิบบาทซื้อมาหกกระบอก
แม่ค้าก็ยิ้มเหมือนดีใจที่ลูกค้าประเดิมให้ต้องหกกระบอกแน่
คือซื้อมาตอนนั้นประมาณสักตีสี่แล้วลดราคาให้ยี่สิบบาท
กระบอกก็คิดแค่ร้อยเดียวร้อยเดียว
ปกติหกกระบอกร้อยยี่สิบไงเห็นมาอุดหนุนตั้งแต่ตีสี่เลย
ประเดิมประเดิมประเดิมเอาไปเลยร้อยเดียว ร้อยเดียวพอ
พอกลับถึงบ้านเขาอยู่นนทบุรีใช่ไหม
ก็กำลังจะแกะข้าวหลามกินกันใส่จงใส่จานปรากฏว่าเอ๊ะแกะไป
มันมีอะไรดำขดอยู่กลมนะฮะเห็นเขาก็แบบเนี่ยฮะ
แล้วตัวมันลื่นเหลือเกินอะมันดูสดใหม่มาก แล้วดูดิมันมันมันเหลื่อมแบบเนี้ยฮะ
เขาก็ติดแฮสแท็กว่าอวสารอาหารเย็นเลย
คือมันอาหารเย็นพอดีสาบานว่าชาตินี้เขาจะไม่ซื้อข้าวหลามกินอีก
แต่ตอนนี้คุณผู้ชมที่ดูเราอยู่จะอวสารอาหารเที่ยงค่ะ
ขออภัยด้วยนะแล้วชาวเน็ตเองก็เข้าไปให้ความเห็นว่าสงสัยจิ้งเหรนเนี่ย
มันคงเข้าไปในกระบอกตอนที่คือแม่ค้าเขากำลังจะทำการใส่ทำการเผา
แล้วก็แบบแม่ค้าคงไม่ได้เห็นในจังหวะนั้นแล้วก็ทำให้มันหยุด
นั้นก็เอาข้าวเหนียวเทใส่ทับไปเลยทำให้จิ้งเหรนมันถูกเผา
แล้วก็ตายอยู่ในกระบอกข้าวหลามแบบนี้
เขาบอกว่าอันนี้เขาตั้งข้อสังเกตเฉย
คือถ้าเกิดว่าเข้าไปแล้วแล้วเผาไปแล้ว
สภาพจิ้งเหรนมันจะแบบดูเป็นเลื่อมแบบนี้ไหม

เขาก็เลยบอกว่าเอ๊ะหรือเขาจะแบบเป็นการโจมตี

แบบนี้อันนี้ก็แต่ก็ย้ำนะว่าไม่ได้เป็นแบบนี้ทุกเจ้า

คุณผู้ชมอย่าแบบอย่าไม่ซื้อของเขาทาน
ก็แค่ตรวจสอบว่ามันปลอดภัยมันมีอะไรปนเปื้อนหรือเปล่าแค่นั้นเอง